ขยับต่อเดี๋ยวจะพาไปดูขนมแปลกซึ่งเข้าใจว่า
กรุงเทพจะไม่ค่อยจะเห็นชื่อว่าขนมเข็ดหมูน
อย่าเพิ่งงงงงเลยงงตั้งแต่แรกแล้ว
เอาใหม่อีกชื่อนึงมันมีสามชื่อ
ขนมปาการังยัง ยัง
ไม่เป็นไรแต่ว่านี่คือขนมปักใต้ร่อยแรงครับ
ขนมปักใต้อยู่ที่จังหวัดสตูน

รู้จักเคยทานแต่ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร
กินอย่าง เดียว ค่ะ ขนมปะการัง มันคือจะคล้ายๆก้านปะการัง
แต่ชื่อเป็นทางการคือขนมเข็ดหมูน
เห็นไหมรสชาติเป็นยังไงก็จะกรุบกรอบ
หาซื้อได้ผมเคยเห็นในโลกออนไลน์
ในพวกออนไลน์ทั้งหลายหาซื้อได้
แต่ถ้าตามตลาดเนี่ยกรุงเทพมหานครไม่มีครับ
ขนมนี้รสชาติหวานกรอบอร่อยหอมงาพริกไทยขาย
ขายดีในพื้นที่ของจังหวัดสตูนฮะ
ที่อำเภอละงูจังหวัดสตูนบ้านดาหลำตำบลเขาขาว

หากใครจะซื้อเนี่ยออนไลน์ล้วนเลยนะฮะ
ขายเป็นปี๊บนี่วิธีการทำ
มันจะเป็นเส้นอย่างนี้คล้ายขนมเบลเยี่ยมหรือฝรั่งเศส
มันจะเป็นแท่งๆ อะไรโรสโรสชูโรสอะไรอย่างเงี้ยป่ะ

เขินเลยพูดผิดเขินทันทีเลย
นะฮะปี๊บละอันนี้นะขนมเข็ดหมูเนี่ยปี๊บละสี่ร้อยบาท

เฮ้ยถ้าไม่อยากกินเยอะอยากลองชิมก็กระปุกละหนึ่งร้อยบาท
หาซื้อได้เดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์ขึ้นที่หน้าจอไหมฮะ น่าทาน
น่าทานน่าทานหาซื้อได้หาซื้อได้ อยู่ที่จังหวัดสตูล
นี่คือร้อยแรงขนมปักใต้จังหวัดสตูนนะฮะ
เคยทานแต่ไม่รู้จริงว่ามัน
มาจำรสชาติไม่ได้แล้วผมเคยทานหรือเปล่าในชีวิตเนี่ย

อร่อยนะนั่นมีงาดำด้วยนะคะ ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ